คุณผู้ชมครับเรื่องราวปะทะกันเบานะฮะ
ของกู้ภัยสองที่สองมูลิธิ
ที่ไปแย่งช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เอาศพออกมาจากรถ

ริงแล้วเขาแค่ถกเถียงกันเบา

ใจเลย ผมว่า ภาคเหนือไม่น่าจะมีแบบนี้ น่าจะให้เกียรติการทำงานแบบพี่แบบน้องขอให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายนะครับ กับการแย่งศพแย่งคนเจ็บนะครับ โดยเขาให้ข้อมูลออกมาแบบนี้นะครับ ให้ข้อมูลว่าในคลิปดัง ค่ะ อืม
กล่าวเนี่ยเป็นอาสาสมัครกู้ภัยสองกลุ่มได้แก่กู้ภัยสว่างมงคลสถาธรรมสถานลมศักดิ์กับอาสากู้ภัยกกไซ
พ่งไล่ยี่จับเซียวเกาะลมศักดิ์
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยทั้งสองมูลนิธิเนี่ย
ก็อยู่ในพื้นที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
แต่ปรากฏว่ามีการเข้าปฏิบัติหน้าที่โดยพร้อมเพลียงกัน
ในอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อพลิกคว่ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่สพน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์
เมื่อเวลาเที่ยงคืนครึ่งวันที่ยี่สิบ

และมีผู้เสียชีวิตติดภายในรถสองศพนะครับ
จากนั้นกู้ภัยมาถึงสองกู้ภัย
ทำยังไงดีใครจะช่วย

ยังไงดีล่ะคุณแบ่งกันไม่ถูก
เข้าใจแหละค่ะว่าเป็นความหวังดีของกู้ภัยทั้ง

แต่ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

กู้ภัยกกไซเขาบอกว่าเขามาถึงจุดเกิดเหตุก่อน
แล้วพยายามที่จะตัดถ่างนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากตัวรถ
ขณะที่อาสามูลที่สว่างมงคลก็ยืนยันว่า
พวกผมมาถึงที่เกิดเหตุก่อน
และพื้นที่จุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่รับผิดชอบของมูลที่ของผม
ท้ายที่สุดกรรมการคือใครล่ะคุณ

เพราะว่ากู้ภัยทั้งสองกู้ภัยเขาก็บอกอ้าวร้อยเวร

นะครับก็เกาหัวแป๊บนึง
แล้วก็ตัดสินด้วยเหตุผล
ตำรวจตัดสินใจให้อาสากู้ภัยกกไซ
เป็นคนดำเนินการนำร่างคนเสียชีวิตออกจากตัวรถ
เรื่องราวก็ยุติโดยไม่มีเหตุรุนแรงนะครับ
ในภายหลังเนี่ยคุณทั้งสองกู้ภัยเขาออกมาชี้แจงว่า
จริงเรื่องที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้ทะเลาะกันเลย

ผมไม่ได้รุนแรงไม่ได้ต่อยตีไม่ได้อะไรเลย

แต่ทีนี้พอข่าวหรือว่าคลิปมันแชร์ไปเนี่ย
คนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วเขาก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้

คือเป็นพื้นที่เหมือนกับทับซ้อนกันใช่ไหมครับคุณสืบสกุล
จริงแล้วที่อำเภอหล่มศักดิ์จะมีอาสามูลที่อยู่สามมูลนิธิ

แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทับซ้อนนะครับแต่บ้างก็ว่าเป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยกู้ภัยกกไซก็ตามที่ร้อยเวรเนี่ยตัดสินให้กกไซเนี่ยเขาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็เอาศพของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนี้ไปนะครับแต่ทีนี้ เขาบอกว่า ค่ะค่ะ
ใช่เรื่องของผลประโยชน์ในการแย่งศพกันนะเพียงแค่ว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อน
ทีนี้ก็ต้องมาตกลงกันละสามมูลที่อ่า

พื้นที่ทับซ้อนตรงนี้พื้นที่ศูนยากาศตรงนี้

ใช่ค่ะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ไม่เกิดปัญหาแบบนี้อีกนะคะ